ลุงไปถามหาว่าเหล้าขาวอยู่ไหน

โมโหกระทืบลุงจนตาย

หลานที่ฆ่าลุงยังนั่งยิ้มหัวเราะอยู่เลย

นี่ครับ โดยหลานก็บอกว่าไม่รู้อะ

ตำรวจสภแปลงยาวที่ฉะเชิงเซารับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตาย

อายุหกสิบสี่ปีแล้วชื่อว่าลุงน้อย
สภาพนี่คือเลือดท่วม
แล้วคือตามเนื้อตามตัวมีแต่รอยจ้ำรอยช้ำครับ

ตอนที่ไปถึงอาการเหมือนยังเพ้ออยู่ด้วยนะฮะ
ตำรวจไปสอบปากคำถามเบื้องต้นเนี่ย

เขายิ้มทั้งที่เขาทำให้ลุงตายนะฮะ

ผู้ก่อเหตุบอกว่าทะเลาะกับลุง

นึกว่าลุงแค่สลบไม่คิดว่าถึงตายครับ โอ้โฮ
ขณะที่พี่สาวผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุช่วงดึกๆเนี่ยนะฮะ

ไปถามหาเหล้าขาวกับหลาน

แล้วก็คงจะใช้น้ำเสียง

รู้สึกโมโหและบวกกับหลอนยาอยู่แล้วด้วย

พี่สาวของผู้ตายบอกว่าได้ยินเสียงน้องชายร้อง

โอ้สงสัยคงตีกันตามภาษาละมั้งคนเมา กับคนหลอนเนี่ยนะฮะออกมารู้อีก ค่ะ

เพราะยาบ้ามันราคาถูกมาก

ละไม่ถึงห้าสิบบาทคุณตำรวจช่วยทำยังไงก็ได้ให้ยาบ้ามันหมดไปได้ไหม
หลังจากนั้นเสียน้องชายไปแล้วแล้วจะต้อง
แบบนี้อีกกี่บ้านอีกกี่ครอบครัวถึงจะแก้ปัญหายาเสพติดได้

ตอนนี้นำร่างของลุงน้อยไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล

ก่อนที่จะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายในเบื้องต้น
แจ้งข้อหาคือฆ่าคนตายนะครับ

ก็อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ต่อไปครับ